ข่าวนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชม
บอกเลยนะสองคนที่มาทานอาหารที่ร้านนี้บ่อย
ต่อให้มาทานบ่อยก็จริงบางคนจะบอกว่าเรียกว่าลูกค้าประจำ
แต่ถ้าลูกค้าประจำจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้
พฤติกรรมนี่น่าสายหัวมากนะ ยังไงฮะ
เดี๋ยวจะค่อยไล่เลียงไปแต่จะให้ดูพฤติกรรมนี้ก่อน
ไม่รู้กินในท่าไหนเครื่องเลยเครื่องจานแตกเลยอะเนี่ย
ดูจังหวะเนี่ยคุณนี่ไงโมโหอะไรไม่พอใจอะไร
อย่าเพิ่งหัวร้อนนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมแรก

คือดูเหมือนกับเขาไม่พอใจอะไรสักอย่าง
จังหวะนี้เขากำลังจะมาทะเลาะกับคนอื่นแล้วค่ะ

นี่เป็นรอปภมาเหมือนกับพยายามจะห้ามนะ

กลายเป็นว่าไปต่อยกับรอปภอีก

แล้วยังเนี่ยมีเรื่องชกต่อยกับรอปภอีก
ทุ่มของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาที่ผ่านมาค่ะ

โอ้ยไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ตกใจครับ
คนที่อยู่ในร้านเนี่ยนั่งใกล้โต๊ะนี้

ร้านนี้เนี่ยก็คือร้านไก่ใต้น้ำ
อยู่ตรงถนนสาคอนมงคลสองอยู่ที่สงขลาค่ะ
แล้วพฤติกรรมของผู้ชายสองคนนี้

ดื่มตั้งแต่เที่ยงแล้วดูเวลาเท่าไหร่นะ

ที่เขามาเก็บตังค์อะนี่นี่คือมันมีไอ้ที่
รองบินคุณนึกออกไหมเหมือนกับเป็น ใช่ค่ะ ถาดรองบินเหรอ

ดูพฤติกรรมของเขานะเขาจะมีจุดไฟอะและ
เอามาลนเอามาเผาอะนี่

จุดทำไมอะ ก็นี่ไง ทำแบบนี้เพื่ออะไรไม่ใช่แค่นั้น
โวยวายด่าไปถึงบุพการีขู่เด็ก
ในร้านแล้วก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาเคลียร์หน่อยพอตำรวจมาถึงตำรวจ
แล้วตำรวจกลับไปปั๊บพฤติกรรม
เครื่องจานมันก็เกิดขึ้นและการต่อยรอปภ.
ก็เกิดขึ้นนี่ไงพนักงานเขาโอ้ยไม่ไหวเลยพี่แบบนี้หนู
กลัวจริงอะสองคนนี้เข้ามาที่ร้านนี้บ่อยนะแต่มี
ปัญหาทุกรอบเลยอะทำไมพี่เขาต้องทำแบบนี้
เรารู้สึกแย่แล้วก็น้องไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้ค่ะ

โชว์กลางกินไม่จ่ายลวนลามจับหน้าอกจับก้นเด็กเสิร์ฟคว่างจาน

คือพฤติกรรมยาวเป็นหางว่าวเลย

เจ้าของร้านคือพี่ลูกหมีนะคะเจ้าของร้านไก่ใต้น้ำ
พี่ลูกหมีก็บอกนะไอ้วันนั้นนี่พี่ลูกหมี

แต่พี่เห็นแล้วแหละพฤติกรรมของคนที่มาที่ร้านสองคนนี้

แล้วน้องพนักงานที่โดนเขาทำไม่ดีเนี่ยนะ
ไม่ว่าจะจับหน้าอกจับก้นเชื่อไหม
มีน้องพนักงานคนหนึ่งช็อกจนเข้าโรงพยาบาลเลย
เพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วก็กลัวไปเลยค่ะ
ทีนี้พี่ลูกหมีบอกว่าไม่ได้แล้วต้องปกป้องพนักงานในร้านก่อน
พาน้องพนักงานผู้เสียหายเนี่ยนะไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.หาดใหญ่
แล้วก็ฝากไปถึงสองคนนี้ด้วยว่าอย่าไปทำแบบนี้กับร้านไหนอีกนะ
เพราะว่าไม่ใช่แค่ร้านเท่านั้นที่เสียหาย
แต่ภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวที่นี่เกิดขึ้นที่สงขลาใช่ไหมคะ

นี่น้องพนักงานที่เขาแบบ
พอเจอเหตุการณ์แล้วเขาก็ช็อกไปเนี่ยเอามาให้คุณผู้ชมดู
ที่สำคัญค่ะต้องฝากตำรวจสภหัดใหญ่หน่อย
ถ้ามีหลักฐานแบบนี้แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้แล้ว

ช่วยดำเนินคดีกับสองคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ พฤติกรรมนะ